ต่อกันที่เรื่องของคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างไปฆ่าแมวเก้าตัว

ก็มีคำสั่งให้จำคุกสามสิบหกปี
แต่ว่าเจ้าตัวสารภาพเหลือจำคุกสิบแปดปี

เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมคุมตัวนายพานุวัฒน์สิงสาหัส
หนุ่มขับรถจักรยานยนต์รับจ้างย่านทองหล่อเข้าห้องควบคุมตัวทันทีนะครับ
หลังสารแขวงพระนครเหนือพิพากษาให้จำคุกนายพานุวัฒน์ฐานกระทำความผิด
ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
จากกรณีที่นายพานุวัฒน์นั้นได้ทำทีขออุปการะแมวหลายตัว
จากที่มีผู้ประกาศลงในเพจของเฟซบุ๊คชื่อว่าโครงการรักแมวครับ
น้ำใจให้แมวจรจัดกระทั่งมีผู้นำข้อมูลผู้มาร้องเรียนหลายรายไปเผยแพร่
บอกว่านายพานุวัฒน์นั้นรับแมวไปเลี้ยงจริงแต่ว่าไม่สามารถติดต่อกันเรื่องของการเลี้ยงดูได้
จึงเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานวังทองหลาง
แล้วก็จากการตรวจค้นที่พักของนายพานุวัฒน์พบซากแมวถูกทารุณตายนะครับอยู่ในถังขยะที่บริเวณแมนชั่นที่พัก
ผู้ต้องหาจะให้การรับสารภาพว่าฆ่าแมวที่ขอไปเลี้ยงทั้งหมดเก้าตัวด้วยกัน
พิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยนั้นมีความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์
จึงให้ลงโทษบทหนักสุดรวม เก้า กระทง กระทงละ สี่ เดือน รวมจำคุก สามสิบหก ปี
แต่จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งนะครับคงจำคุกสิบแปดเดือน
ประกอบกับจำเลยเคยมีประวัติต้องโทษคดีอาญามาก่อนจึงไม่มีเหตุให้รอลงอาญาครับ
โดยภายหลังการอ่านคำพิพากษาญาติจำเลยได้ยื่นคำร้องขอประกันตัว
แล้วก็อยู่ระหว่างการรอการพิจารณาของศาลต่อไปครับ